ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะเมื่อวานนี้เคอร์ฟิลล์นะคะ
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วส่งเสียงดัง
ชาวบ้านเขาบอกว่าเคอร์ฟิลล์มันดึกแล้วนะ
ห้าทุ่มเนี่ยมันเวลาคนนอนนะแต่ส่งเสียงดังแบบนี้เขาบอกว่า
จะหลับจะนอนไม่ได้จริงแจ้งประธานหมู่บ้าน
ประธานหมู่บ้านแจ้งรอปภหมู่บ้านอีกทีนึงนะคะ
ให้เข้ามาตรวจสอบหน่อยพูดคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
จนถึงขั้นชกต่อยกันไปดูคลิปกันค่ะ
ผมบอกแล้วว่าให้เฮียยังไม่ทันได้บอกให้เฮียทำอะไรเลยนะคะ
เฮียพุ่งมาเลยค่ะรอปภเป็นคนถ่ายนะคะ
เป็นคนถามคนที่ชื่อเฮียเป็นผู้ชายอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เขาพุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาจะทำร้ายร่างกายนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ผู้ชายในอาการมืนเมา
ซึ่งรอปภเรียกว่าเฮียพยายามจะเข้ามาชกต่อย
รอปภประจำหมู่บ้านนะคะพื้นที่ตำบลหนองไม้แดง
อำเภอเมืองชนบุรีค่ะผู้เสียหายเป็นรอปภหมู่บ้าน
ซึ่งถ่ายคลิปนี้เอาไว้ชื่อ ว่านาย ทวีศักดิ์จันแก้วอายุยี่สิบห้า ปีนะคะ ผม เดินมาผมบอกสงสาร
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายจรรย์นามสมมุตินะคะ
ก็คือคนที่วิ่งมาหาเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้าในหมู่บ้านช่วงเคอร์ฟิลล์
มันก็ดึกแล้วนะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน
เพราะว่าเมาแล้วก็สนุกสนานส่งเสียงดังค่ะ
ประธานหมู่บ้านก็แจ้งให้มาแยกย้ายเพราะว่ามันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและประธานหมู่บ้านก็เป็นคนแจ้งรอปภนี่แหละ
เข้ามาดูสถานการณ์นะคะ นายจรรย์ผู้ก่อเหตุไม่พอใจค่ะ
ตรงเข้ามาเลยมาชกใบหน้าพี่รอปภทวีศักดิ์ที่นั่งอยู่ในป้อม
ป้องกันตัวแต่ว่านายจรรย์ไม่หยุดค่ะ
ชาวบ้านได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายก็เลยออกมาช่วยห้ามปรามนะคะ
เรื่องต้นผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นตำรวจด้วย
พี่คนนี้อายุสามสิบแปดปีพี่ทวีศักดิ์เนี่ยเขาอ้างว่าเป็นตำรวจ
มาทำภารกิจให้กับนาย ใหญ่ในพื้นที่เออมาต่อย ผมทำไม

ไม่รู้นายใหญ่เป็นใครแล้วเขาพูดว่ายังไงช่วงนี้ไปฟังกันค่ะ
เขาไปหยิบเหล็กด้านหลังมาเขาจะมาไล่ฟาดผม
ถ้าเหล็กนั้นดึงออกมาได้ผมคาดว่าผมก็คงจะเจ็บหนักมากกว่านี้ครับ
แต่ว่าดีว่าเด็กเหล็กนั้นดึงออกมาไม่ได้
ผมก็เลยหนีออกมามีคลิปหลักฐานมีอะไรทุกอย่างหมดแล้ว
ก่อนก่อนหน้านี้ก็มีที่เขาแบบเมาลงมาแล้วก็ถอดเสื้อโวยวาย
บางทีก็เบิ้ลรถเสียงดังบางทีก็ผมเปิดไมค์ให้แล้วรอบนึง
เปิดไม้กั้นให้แล้วรอบหนึ่งเขาขับวนออกไปอีก

เปิดทั้งขาเข้าขาออกอย่างนี้เขาเปิดวนอย่างนี้ครับ
พี่รอปภเอาคลิปไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ที่สพดหัวล่อเพื่อป้องกันนายจรรย์จะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
เมื่อคืนนี้หลังจากมีเรื่องไปเขาก็ออกไปเลยนะ

สรุป นายใหญ่คือใครคะ?
นายใหญ่คือใครเดี๋ยวรอคุณจรรย์มาตอบ
จริงแล้วคนเรารู้หน้าที่ตัวเองนะ
ก็จบแล้วรอปภเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะ